เออเลย

อะเดี๋ยวไปคุยกับเอพริลก่อนเอพริลทำทำเป็นในรูปแบบไหนคะ

พี่ก้อยขา มันได้เห็นแล้วเนี่ย
ระวังนะหนู สั่งไม่เบา นะคะ
ใส่ใส่อันนี้ด้วย
อันนี้ด้วย กอดคุณแม่ก่อนมา
อันนี้ทำอะไรคะ พี่สารถามทำอะไรอยู่คะ

Mali, what are you doing? อี ก สอง ค่ะสองนาทีนะคะ What are you doing?
Right. อยู่บ้านเขา

บ้างไหมคะ อยู่บ้านเขาทำ

อย่างนี้ ผัดไทยและขนมปังด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เลอแตงอ่า ยืมวิปปิ้งครีมเขาไหม